ข่าวนี้ยังไงล่ะเรื่องนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกันเพราะว่ามันมีข่าวเมาส์ข่าวลือออกมาเยอะนะคะ
บอกว่าคุณแอนมิดชัยเนี่ยเมาส์โกหกที่บอกว่าไปโกบอลลีวูดเนี่ยเป็นเรื่องอุปโลกขึ้นมา

มโนเองอะไรเองนะคะไปดังที่นู่นมีผลงานมากมายที่จริงแล้วไม่จริงเป็นลมปากนะคะ
และที่สำคัญยังเธอเนี่ยไปแอบย่องอัพไซต์อัพลุคมาให้สวยแซ่บเซ็กซี่
หมดเงินศัลยกรรมหลายล้านเพื่ออะไรเพื่ออยากจะกลับเข้ามาดังในวงการอีกครั้งนะคะ
เจอหนักแบบนี้ข่าวไม่จริงแบบนี้พี่แอนบอกเลยทนไม่ไหวมันหยามกันเกินไปแล้ว
มีท่อนหนึ่งพี่แอนบอกเคืองมากบอกว่ามะกอกสามตะกร้าปลาไม่โดน

เดี๋ยวรอติดตามกันได้กับบันเทิงไทยรัฐช่วงเย็น
แล้วกันนะคะแต่ว่าเชื่อนะพี่แอนเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถมากเลยแล้วก็

การแสดงก็เยี่ยมอยู่เหมือนกัน ชัวร์นะคะก็ต้องพิสูจน์กันค่ะพูดถึงตัว